ขับจากกรุงเทพครับจะไปส่งที่สามชุกปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุคุณผู้ชมฮะ
คนขับก็เจ็บคนที่นั่งมาด้วยถึงขั้นเสียชีวิตเลย
เที่ยงเมื่อวานนี้ครับบนถนนสายสามสี่ศูนย์บางบัวทองสุพรรณบุรีพื้นที่หมู่สองอำเภอบางปลาม้าที่สุพรรณเนี่ยตำรวจกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิเสมอกันกู้ภัยสุพรรณ
คนขับเนี่ยชื่อนายจุติพันธ์ลิ้มบุญพิวัตรอายุ ยี่สิบเก้า ปี จุติพันธ์ก็บาดเจ็บ แล้วหลังปฐมพยาบาลเสร็จก็รีบนำตัวจุติพันธ์ส่งโรงพยาบาลบางปลาม้าเลย
องสีเหลืองเป็นซองสำหรับใส่ทองนี่แหละในกระเป๋าสะพายหลังครับคุณผู้ชมฮะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยประสานไปยังบริษัทเนี่ยให้ส่งเจ้าหน้าที่หน่อย
มารับพวกทรัพย์สินที่เป็นทองรูปภัณฑ์กลับคืนไป
ถามว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยก็ต้องไปถามคนขับรถนะสิ
นายจุติพันธ์ครับคนขับเขาบอกว่าเขานำทองรูปภัณฑ์มาจากบริษัทที่กรุงเทพนะ
แล้วก็มีนายอโนชาเป็นพนักงานของบริษัทเนี่ยนั่งคู่กับเขามาด้วย
พอถึงที่เกิดเหตุครับคุณจุติพันธ์คนขับเขาบอกว่า
เหมือนจะมีอะไรบางอย่างเนี่ยตัดหน้ารถเขานะ ตกใจอะสิอะไร
เขาไม่รู้เหมือนกันคืออะไรอะพี่เบิร์ตก็เลยหักหลบไปก่อน
ทำให้รถของเขาที่ขับมาเร็วด้วยนะเสียหลักตกข้างทางไปเลย
ส่วนจุติพันธ์คนขับเองเขาก็บาดเจ็บไป แต่จุติพันธ์ก็โดนแจ้งข้อหาไปครับ ค่ะ
ในข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายยังไงก็ตามแสดงความเสียใจกับญาติของผู้ตายด้วยนะครับ